สวัสดีครับ หลังจากที่ภาคเหนือครับเจอฝนฟ้าคะนองอีสานเจอไปบ้างแล้วเมื่อวานวันนี้อากาศหลายพื้นที่เริ่มเย็นลงนะครับแต่ว่าบริเวณตอนกลางประเทศไทยอาจจะต้องทนร้อนสักหน่อยหนึ่งนะครับเป็นร้อนอบอ้าวด้วยเพราะว่าความชื้นตอนนี้เข้ามาทดแทนความเย็นที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเข้ามาปกคลุมในเมือง

หลังจากนี้ก็จะเป็นช่วงที่สีม่วงเนี่ยนะครับคืออากาศหนาวครับถอยร่นออกไปสิ่งที่เข้ามาแทนก็คือความร้อนนะครับในบริเวณตอนกลางก็จะมีหมอกเพิ่มมากขึ้นนะครับในช่วงวันศุกร์วันเสาร์นะครับเพราะว่าความชื้นเข้ามาควบแน่นกันและเกิดกลายเป็นหยดน้ำเล็กๆลอยขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับบางจุดถ้า

ก็จะมีการไล่ความชื้นที่ทำให้เกิดความร้อนอบอ้าวในตอนกลางออกไปเรื่อยๆนะครับช่วงแรกอาจจะมีฝนเกิดขึ้นบ้างในบางพื้นที่นะครับในบริเวณพื้นที่ตอนกลางประเทศไทยก็อาจจะต้องระวังหน่อยเพราะเป็นฝนฟ้าคะนองหลังจากนั้นอากาศก็จะค่อยๆเย็นลงถึงช่วงนี้เดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันใหม่นะครับว่าแต่ละจุดแต่ละพื้นที่จะได้รับความหนาวเย็นมากน้อยแค่ไหนและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดี